ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าคดีของนายเสียโป้โป้อานนท์วัยยี่สิบแปดปี
นะครับเมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยไปรวบตัวจากบ้านพัก
ก็ไปช่วงเช้ามืดเลยนะครับในข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์นะครับ
วันนี้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามนะครับ คุมตัวนายเสียโป้ออกมานะครับ
เพื่อนำไปฝากขังที่ศาลนะฮะพร้อมกับจะคัดค้านการประกันตัวระหว่างการดำเนินคดี
ช่วงที่เดินออกมาเนี่ย เสียโป้ได้เจอกับสื่อมวลชนที่มารอทำข่าว
เขาบอกเลยเขาบอกผมถูกกันแกล้งเอาคดีเก่ามาฟ้องใหม่นะฮะ
แถมยังมีคนมาบอกผมว่าจะอยู่หรือจะตาย
ผมเชื่อมั่นว่าผมเงื่อนงำนะครับ ผมโดนเอาคดีเก่ามาฟ้องใหม่ แล้วก็จะ ถามผมถามผมว่าจะอยู่หรือเปล่า แน่นอนครับ ผมอยากให้สำนวนเปิดเผยออกมามากเลย นะครับผมเชื่อมั่นว่าศาลจะให้ความเมตตากับผม ทางนะครับทางนะครับ ทางนะครับครับประทางหน่อยครับผม ผมเคยส่งผมเคยส่งข้อความถึงผบตรครับ เบอร์ผบตรคือโกหก ขึ้นขึ้นต่อไปคนต่อไปขึ้น
นี่ฮะคือไปทั้งหมดเนี่ยกับพวกเนี่ยรวม

นี่คือช่วงที่มาถึงสารอาญารัชดา
นะครับทุกผู้ชมครับเสียโป้ก็บอกเหมือนเดิมฮะ
แต่ตำรวจยืนยันนะครับว่าไม่ได้กลั่นแกล้งใครนะครับ
เมื่อวานนี้ได้แยกสอบผู้ต้องหานะฮะการสอบสวนนายเสียโป้นายเสียโป้

ส่วนการคัดค้านกับประกันตัวเนี่ยก็เนื่องจากไม่ต้องการให้ออกมา
ยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานต่างยืนยันว่า
ไม่ได้กลั่นแกล้งใครให้ต้องรับโทษ
นายเสียโป้บอกว่าเอาคดีเก่ามาฟ้องเขาใหม่เนี่ยนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ นายสันทนะประยูณรัฐ อดีตตำรวจสันติบาลนะครับ
ที่เมื่อวานก็มาที่กองปราบ
โดยวันนี้ก็พยายามมาขอยื่นประกันตัวนายเสียโป้นะครับ
แล้วก็พยายามเปิดเผยถึงเรื่องราวของ

ที่มายื่นขอประกันตัวในวันนี้เนี่ย
สารท่านไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

ระบุว่าพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดี

ของพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ

ที่มีผลกระทบต่อความสงบสุข
ของประชาชนเกี่ยวกับการกระทำความผิด

เพราะฉะนั้นจึงไม่ให้ประกันตัวนะครับ

ตัววันนี้เนี่ยนะครับ ยังบอกนะฮะทีแรกก่อนจะขึ้นไปเนี่ยก่อนที่ศาลท่านจะมีคำสั่งว่าไม่ให้ประกันตัวเนี่ยนะฮะ
บอกว่าถ้าเสียโป้ได้ออกมาเนี่ยนะเสียโป้ก็จะไปพบกับตำรวจชุดต่างๆ
ทั้งปอททั้งสนพญาไทย ทั้งศูนย์ปราบรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อจะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าภาพที่ปรากฏทางโซเชียลว่าเขาชักชวนให้เล่นการพนันเนี่ย
แล้วตำรวจนำไปสู่การจับกลุ่มตัวเขาเนี่ยเป็นภาพเก่าที่นายเสียโป้
เคยถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้แล้วและพนักงานอายการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องไปแล้ว
นี่นะฮะที่นายสันทนะบอกเอาไว้นะครับ คือตั้งแต่เขามาใกล้ชิดผมนะโป้นะผมก็สั่งงดจ่ายทุกบัญชีทุกคนทุกหน่วย มันก็มีปัญหาอย่างนี้ตลอดนะผมก็รำคาญนะนี่มันก็เรื่องเสียเวลาผมถูกไหมแต่มันเป็นความรับผิดชอบ
รู้อยู่ในใจไงว่ามันเพราะผมใช่ไหมมันก็ใช่เพราะฉะนั้นท่านจะเอายังไงท่านนายกบอกจะสั่งจ่ายไปเลยจะได้จบเอามันก็ต่อไปมันก็เอาจ่ายกันไปทุกคนก็อยู่ในระบบของเขาแล้วกัน
เราก็จำเป็นต้องอยู่แบบนี้แล้วก็อยู่กันไปหากันไปแล้วก็จ่ายเข้าไป
นี่เป็นข้อมูลที่นายสันทนะกล่าวอ้างตอนให้สัมภาษณ์เอาไว้นะฮะ

เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหนอะไรยังไงนะครับ
นายสันทนะยังบอกว่าขอร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนไปถึงทำเนียบไปถึงนายก
ในฐานะที่นายกกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จับเสียโป้แล้วเนี่ยอยากให้ไปจับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ให้เป็นตัวอย่างอีกสักหนึ่งถึงสองรายได้ไหม

เอ็ดดี้ เป็นลูกบุญธรรม ของ อดีตบิ๊กตำรวจเกษียณแล้ว เอาชื่อไหม ย่อแล้วกันครับ

ชื่อย่อก็ปอปาเดี๋ยวชื่อจะไปซ้ำกัน
คือลูกบุญธรรมของ อดีตบิ๊กตำรวจเกษียณชื่อปอปา

นายเอ็ดดี้ แล้วดูความสัมพันธ์ นายชูหันมาด้านนี้หน่อย

ใช่ค่ะอีกกรณีหนึ่งเนี่ยกรณีที่
เสียโป้เนี่ยเขามีประเด็นกับคุณคุณ
การวิพากรซึ่งเป็นภรรยาของคุณเสกโลโซ

เมื่อวานนี้มีการโพสต์เดือดร่ายยาวเลยนะคะ

กลัวว่าจับแล้วจะปล่อยเสียโป้ออกมาทำผิดอีกนะฮะ
คุณการยอมรับตรงว่า
เมื่อก่อนสามปีก่อนเคยเป็นกิ๊กกับเสียโป้
ตอนนั้นเธอบอกว่ายังไม่ได้คืนดีกับคุณเสกโลโซนะคะ
แล้วสาเหตุที่ยอมเป็นกิ๊กนะตอนนั้นเนี่ย
เพราะเป็นแผนเพื่อตามไปทวงเงินที่เสียโป้
ซึ่งตอนนั้นยืมเงินเธอไปสี่สิบล้าน
จนเป็นคดีความฟ้องร้องกันใหญ่โตนะคะ
คุณการยืนยันนะว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยร่วมหุ้นทำเว็บพนันออนไลน์กับเสียโป้
แล้วที่สำคัญเธอฝากถึงเสียโป้

ถ้าเกิดตำรวจจัดการได้เธอก็จะนอนตายตาหลับ
และถ้าเกิดว่าเสียโป้รวยจริง
ให้เอาเงินมาใช้หนี้เธอเดี๋ยวเธอจะลดให้สามสิบล้านบาท
แล้วก็เน้นย้ำด้วยนะคะบอกว่าเอาเงินฉันคืนมาค่ะ
อันจะบอกให้นะ ถ้าการจัดการมันได้นะคะ

ตายตาหลับสบายใจด้วยทั้งสองตัว
บอกเลยนะแม่งรวยจริงเอาเงินมาใช้หนี้ดิ
แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ทางใครทางมัน

เออถ้ามึงรวยจริงอะ

แหมยืนชี้หน้าด่าตำรวจคนนั้นคนนี้
ตัวเองแม่งโดนไล่ออกมีเกียรติยศศักดิ์ศรีที่ไหน